สวนยางพาราแต่ไปดูต้นกล้วยค่ะ ไม่ต้องงงอะไรใดทั้งสิ้น
มาที่สวนยางในจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คุณปียพรพามาดูดูกล้วยค่ะ
ว่ากันว่ากันมันเหมือนกับเสียงของพญานาค
แล้วเราก็เลยถามถึงที่มาของต้นกล้วยต้นนี้นะคะ
เขาบอกว่าต้นกล้วยเนี้ยเกิดช่วงเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก่อนที่คุณพ่อของคุณปียพรเจ้าของสวนจะเสียชีวิต
แต่ตอนนั้นต้นกล้วยมันไม่แตกยอดแบบนี้นะ
ก็พุ่งขึ้นเป็นแบบเรียวมันก็ตรงทั่วไป
ปกติเลย สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย แต่อันเนี้ย
คุณปริยพรมาเดินตรวจดูอุ๊ยทำไมอะ
ทำไมมันแตกยอดออกมาแบบนี้ ซึ่งมันก็น่าจะคิดไปได้ว่า นั่นแหละ
น่าจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อมาให้โชคไงเออเขาก็เชื่ออย่างนั้นไง
พอรู้อย่างนี้ชาวบ้านก็มาเลยค่ะจุดทูบเทียนเส้นไหว้ขอโชคลาภ
บางคนก็เอาแป้งมารูปมาขอเลขที่โคนต้นกล้วยด้วยคุณเชื่อไหม
ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นตัวเลขชัดมากโอ้โห เอาชัดยังไงแล้วแต่คนละกันคุณ
แต่บางคนบอกไม่ชัดนะคะวิธีอื่นวิธีอื่นก็คือจุดทูปเสี่ยงทายแล้วกันนะคะ
เขารูปรูปขึ้นรูปขึ้นอย่างนี้ ค่ะเนี่ยเป็นวิธีของเขา
แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่สายตา
สามสอง ไทยรัฐทีวี ดิฉันว่าวันสัปดาห์ที่ผ่านมา
พวกเราอ่านข่าวเกี่ยวกับช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองนี่บ่อยมากนะ
ใช่ แล้วยังไงรู้ไหม

คุณตามใช่ไหม Follow Follow อะไร Follow อะไรไหนบอกสิ คุณติดตาม Follow Follow ช่องเราตลอด ก็คุณหรือคุณจะบอกว่าคุณดูช่องอื่น
ไม่ดูดูช่องสามฝง
อ่าดี มีแต่ดีทั้งนั้นแหละช่องสามสิบสอง